คราวนี้เปลี่ยนบรรยากาศไปดูของแปลก
เอออะไรแปลกที่ว่ามันมีมากมาย

เห็นไหมสีมันแตกต่าง
แตกต่างจากตัวอื่น
เออมันแปลกมันแปลกจริงแปลกยังไงไปดูกันหน่อย
นะคะไปดูรายละเอียดกันหน่อย
แต่จะบอกอย่างนี้มันเป็นปลาที่แปลกมาก

ปลาหมอภาษาอังกฤษเขาต้องเรียกว่า

โอเคนะโจโจ้คุณภูมิใจแล้วนะกับมุกปลาหมอฟิตของคุณนะฮะ
เขาจะมาเรื่อยเดี๋ยวเขาจะส่งมาเรื่อยครับคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นมุกไหนที่เขาส่งมาผมจะบอกให้คุณผู้ชมได้ทราบครับ
ปลาหมอตัวนี้นะคะถูกพบนะคะจากคุณป้าสุพรรณมูลจันทร์

คุณป้าเนี่ยแหละเป็นคนจับปลาหมอสีทองตัวนี้ได้
ตอนนั้นคุณป้าออกไปหาปลาบริเวณชายคลองกลางทุ่งนาของหมู่บ้าน
แล้วเห็นตัวนี้มันสีทองโดดเด่นขึ้นมาแตกต่างจากตัวอื่น
ก็เลยนำมาใส่กระมังแยกไว้ต่างหาก
จากนั้นเอามาเก็บไว้ที่บ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่งหมู่สิบเอ็ดตำบลบัวเชษ
อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ปลาหมอตัวเนี้ย
ตรนะคะเออแล้วก็อะเอามา
ล่ะ โอ้ หุ่นดี รอบอกสามสิบหก สะโพกสามสิบแปด ว้าย

ไหนมันเป็นปลานกก็เลยเอามาเลี้ยงรวมกันกับปลาหมอตัวอื่นนะคะ
แต่ปรากฏว่าปลาหมอตัวอื่นมันไล่กัดปลาหมอสีทอง
งั้นก็ต้องแยก จับแยกดีกว่าจับแยกดีกว่าแล้ว จับแยกเนอะ
ตั้งชื่อให้มันเป็นที่เรียบร้อยว่าเจ้าหมอทอง
เออแล้วที่ผ่านมาคุณดูค่ะมีการตั้งขันห้า
ในการบูชาแล้วก็จุดทูปเสี่ยงทายด้วย
แล้วทูปเสียงไทยก็ออกมาตามนี้

แต่ทีนี้จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่า
จากการที่คุณป้านี่นะได้มีการเสี่ยงทายหลายครั้งหลายงวดนับ

คุณป้าบอกโชคดีเงินไม่ขาดสายเลยนะ
ถือเป็นสิ่งมงคลที่คุณป้าเนี่ยยึดถือมีเอาไว้ในบ้าน

ไม่ว่าจะขายแพงแค่ไหนคุณป้าบอกไม่ขาย

คราวนี้ก็เลยเอาล่ะถ้าไม่ขายนะก็ไม่เป็นไร

เพราะคุณป้าเนี่ยจุดทูปเสียงทายให้ดูแล้ว

เออก็จะเอาทูบเสี่ยงทายไปเสี่ยงโชคก็ได้
หรือจะเอาความยาวของปลาทอง
หรืออายุของคุณป้า

แต่เห็นบอกว่าตอนนี้ไอ้ปลาหมอสีทองเนี่ยต้องจับแยกไว้ก่อนใช่ไหม
เพราะว่ามันไม่เข้ากันกับตัวอื่นมันคนละสี
เอาไปเลี้ยงรวมกับปลาทองได้ไหม เพราะว่า

โยนเข้าไปในบ่อปลาทอง

เขาไม่ได้ส่งมาเหรอ ไม่มีอันนี้